ติดตามข่าวเครียดกันมาหลายเรื่องนะครับ

เรามีภาพความน่ารักและแสนรู้
จากสัตว์ประเภทต่างจากทั่วโลกมาฝากครับ

สาวชาวจีนจึงพยายามสั่งสอน
เจ้าตูบให้รู้จักและคุ้นชิน
กับการใช้แป้นพิมพ์ข้อความ

เป็นเพราะความเชี่ยวชาญในการพิมพ์
หรือคันไม้คันมือกันแน่

พี่หมูป่าตัวนี้ทำงานประจำ

แต่ดูจากลักษณะงานแล้ว

หรือเจาะยางกันแน่
การทำงานมันต้องจริงจัง

ประจำร้านซ่อมไดนาโมตัวนี้

ปิดท้ายด้วยท่วงท่าลีลาจากสาวน้อย

และยกนิ้วให้พร้อมขออนุญาต